ก็เอ่อเริ่มต้นด้วยการขอโทษก่อนดีกว่านะครับ
ผมอยากขอโทษทุกคนนะครับที่ ลงอะไรไป

แล้วก็เป็นความผิดผิดพลาดของผมเองครับ
ที่ รูปรูปนั้นเนี่ย

แล้วก็ไปโพสต์ลงไปโดยที่ไม่ไม่ไม่ได้ดู

ขอโทษเรื่องนี้ครับผม อืม อย่างข้อความมันก็ถูกโยงไปหลากหลายความคิดทางการเมืองอะไร เงี้ย ใช่ ใช่
ก็นั่นแหละครับก็จริง ๆ แล้วเราก็ไม่ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบ
เอ่อเขาเรียกว่ามีข้อโต้เถียงอะไรกันขัดแย้งกันนะครับผม
ก็จริงแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ต้องการให้คนมาทะเลาะกันหรือว่ามีอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ
ผมอืม เจตนา คือ เจตนาคือนะครับ เอ่อผมลงผิดครับผม เจตนาของเราในการลงข้อความมัน สื่อถึงอะไร อะคะ
คือคือผมอะเป็นคนชอบลง quote ไงเป็นคนชอบลงคำพูดที่เอ่อ
จากสถานที่ต่างๆที่ผมที่ผมไปเห็นแล้วผมไป save มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญว่า มันมีอะไรคล้ายๆกัน
ผมก็เลยกดไปแล้วลงไปโดยที่ผมไม่ได้ดูมาก่อน อ่าไม่ไม่ได้เช็คก่อนว่ารูปนั้นมันคืออะไร
ผมก็เลยโพสต์ลงไปครับผมอืมก็เลยก็เลยก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เป็นข้อนี้ขึ้นมาครับผม
ซึ่งซึ่งนั่นคือความผิดพลาดความสะเพร่าของผมเองแล้วก็ผมไม่ได้ตั้งใจจะสื่อถึงอะไรทั้งนั้น
คือเรา save ข้อความนั้นเรารู้ไหมคะว่าข้อความที่เรา save สื่อถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันสื่อถึงอะไร
รู้ไหมอะเหรอเอาจริงๆนะ มีข้อความที่ผมเคยเห็นมาแล้วผมมือนั่นแหละไปโดน
แล้วมันก็กดอยู่ในเครื่องนะฮะนะฮะก็ก็เลยนั่นแหละรูปในเครื่องมันเต็มไปหมดนะ
ก็ก็นั่นแหละครับตามนั้นผมบอกว่าผมพลาดเองครับ อืมเราไม่ได้มีเจตนาที่จะโยงไปถึงเรื่องเกี่ยวกับ
ไม่มีเจตนาเลยครับตัวผมเองอยู่ห่างไกลจากคำนั้นมากนะฮะ
จากจากเรื่องพวกนั้นมากตัวผมเองก็ เนี่ยผมก็งงอยู่เลยว่าว่าเช้ามาอะเรื่องก็คือผมโพสต์ลงไปแล้วผมก็นอนเลยฮะ
แล้วก็พอตีสี่ผู้จัดการโทรมามากมากลบข้อความได้ไหมผมก็ลบอะไรวะ พี่โทรมาบอกผมตอนตีสี่เนี่ยนะ
ผมก็เอองวงเงียงวงเงียลุกขึ้นมาลบ พอเช้ามาก็อ้าวก็เห็นแบบเพื่อนต่างๆ ก็ส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อ้าว
ตายแล้วผมลงอะไรไปอะไรเงี้ยผมก็งงเหมือนกันจริงๆจริงๆผมก็งงเหมือนกันก็ก็
นั่นแหละครับก็คือความผิดพลาดของผมเองที่ผมลงอะไรโดยไม่ได้ไม่ได้ดูมาก่อน
พอมันเป็นกระแสในโลกโซเชียลที่มันค่อนข้างโจมตีเราค่อนข้างมากตัวเราเองรู้สึกยังไงบ้าง
เอาจริงๆนะ ผมไม่ได้อ่านเลยอะ เออแล้วก็แล้วก็มันก็เป็นเออมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว อืม
ผมเชื่อว่านั่นว่านั่นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่ที่คนเขาพร้อมที่จะ ที่จะเสนอความคิดเห็นของตัวเองออกมาครับผม
เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตกใจหนักไหม ตกใจมากครับผมตื่นมาก็แบบงงมากเพื่อนส่งมาบอก
เล่น Twitter ยังไงให้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งโดยที่โดยที่เล่นไม่เป็น มันก็เฮ้ยอะไรอะไรวะ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เข้าไปดูอ๋อเพิ่งเพิ่งรู้เรื่องตายแล้วก็เรื่องใหญ่เหมือนกันก็ตอนนั้นก็เครียดเหมือนกันแต่ว่า
ตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ไปโฟกัสมากเพราะว่าอีกวันหนึ่งผมต้องถ่ายละคร
มีละคร ที่เร่งจะปิดกล้องอยู่แล้วตากฟ้ามีตะวันแล้วก็ละครที่จะกำลังจะเปิดใหม่ก็คือเกมล่าทรชน
ซึ่งวันถัดมาผมก็ต้องรีบไปอ่านบทแล้วก็เข้ากองถ่ายไปอีกอีกกองนึงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย
ไม่ได้ไม่ได้ย้อนกลับไปดูว่ามันอะไรขนาดนั้นแล้วพอเรื่องมันผ่านไปเราก็ไม่อยากไปดูแล้ว
อย่างมันมีผลกระทบถึงย่ากับคิมด้วยเราได้คุย
โอ้โหจริงๆเอ่อพอพอมันมีข่าวออกมาแล้วไปโยงถึงคนอื่นผมได้ขอโทษเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับแล้วก็
แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแล้วก็ก็ไม่อยากให้ทุกคนไปไปโยงผมว่ามัน มันเกินไปอะมัน
มันอะไรไปโยงเขาก็จริงๆก็ไม่ควรเนาะว่าถ้าถ้าจะถ้าจะโยนความผิดก็โยนมาให้ผมคนเดียวดีกว่า อืม แต่เราก็ได้คุยกับยาย่าใช่ไหมคะหลัง
คุยแล้ว ใช่ ใช่ครับใช่แล้วก็แต่งหญิง save ยา ย่าเต็ม
ใช่แล้วแต่แต่ว่าผมก็ได้ หลังจากที่มันเกิดเรื่องขึ้นมา
ผมก็ได้มาเจอพี่ๆสื่อวันนี้วันแรก

ค่ะอย่างรูปที่เราลงแล้วบอกกับแคปชั่นมันก็สื่อไปตีความหนัก
มาอีกอะไรอย่างเงี้ย ประโยคเน้นคำ ก็นั่นแหละ

เพราะว่าพี่เขาให้ลุกให้ผมตื่นมาลบตอนตีสี่

โอ้โหอันนั้นก็อันนั้นไม่รู้เลยครับ
แล้วก็ตื่นมาผมก็อ่านคอมเมนต์แต่แต่ละอันก็แบบ
เฮ้ย ก็เออไม่รู้ว่าเขาจะขนาดนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ย

ก็ได้แต่ว่ายอมรับกันไป

จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้เชื่อมโยงถึงกันฮะครับผมอืม

ฮะ อย่างรูปรูปล่าสุดที่เราลงในรูปนั้นไม่ได้

ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวผมลงรูปนั้นตอนกลางวันจริงๆอะ
แล้วผมผมเพิ่งไป ล้างฟิล์มมามั้ง

ผมบอกว่าผมเห็นผมดูเยอะไงคำพวกเนี้ย
ก็ก็ชื่นชอบก็เลยเอามาลงเท่านั้นเองเออ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปว่าถึงกระทบถึงใคร

ไม่มีอะ ไม่มีให้ให้แล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าใครได้ทำงานกับผมจริงๆ
ถ้าใครรู้จักตัวตนของผมจริงๆเขาจะเชื่อว่ามันเป็นอะไรนะฮะ
ผมเชื่อว่าคนที่ผมรู้จักอะเขาก็เขาก็ให้กำลังใจผมเอ่อ
แล้วก็แล้วก็ส่ง ดี เอ็ม มาหาผมส่งไลน์มาหาผมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เขารู้นะว่ามันคืออะไรใช่ใช่ แต่มันจะทำให้เราเสียความมั่นใจหรือเสียอะไรในการที่เราจะแสดงความคิดเห็นความคิดอะไรลงไปบ้างไหมคะ เออ
เสียความมั่นใจไหมจริง ๆ ก็ไม่ไม่มากแต่ว่าต้องทำต้องต้อง
อย่างที่บอกก็คือต้องต้องเช็คก่อนเวลาจะลงอะไรครับนั่นแหละนั่นแหละ
คือข้อผิดพลาดของผมแค่นั้นเองคือตรงนั้นเองใช่